น้ำเงิน

โนมัติที่ให้มากกว่าความหอม
แอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด

อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่ สดใหม่

เมื่อกี้ที่คุณไหว้เนี่ยกล้องเขายังไม่ตัดเข้ามาเลย

อะหนึ่งสองสาม

ครับผมเคนะฮะ

เขาบอกว่าเดือนเดือนกับอีกสิบวันเขาจะสงบเสียลง
สงบสติอารมณ์ว่าใครไปไปไปทายเขานะใครนะ

เพราะคนที่นั่งข้างมันชอบแว้งก็ให้อะไร
สติอารมณ์ก็คือเปลี่ยนจากวิ่งบนลูกก็ไปชกมวย
ไปชกมวยแล้วก็คิดถึงหน้ามันแล้วก็ชกชกชกชก
นี่คือเคล็ดลับเหรอ เออฉันชกทุกวันอะไม่เห็นเหรอไปดูสิ
ก่อนเข้ารายการฉันก็แบบว่าไปดูดิค่ายมวยฉันเอารูปหนุ่มกัญชัยตั้งว่า
แสดงว่าพี่หนุ่มนี่ทำให้มดดำแข็งแรง ครับผม เออ จริง
จริงเตะวันละแปดสิบครั้ง เหรอ
จินตนาการ ไม่น่านอนสะดุ้งเจ็บใส่โครงตลอดเวลา เอสเอส เอ้า
ไปดูเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของซ้อปลา
นะคือก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าหลายๆคนติดตามข่าวก็จะทราบกันดีนะครับ
กรณีของซ้อปลาเนี่ยนะฮะเขาก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรม
ในตอนแรกนะฮะเขาบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยนะครับโดนตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปค้นที่บ้าน
นะครับก็คือเอาเงินเธอไปเนี่ยสิบล้านบาทเป็นเงินสดนะฮะยึดไปนะครับ
แล้วก็พยายามเจรจาต่อรองสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่า ทางตำรวจเนี่ยเขา
เธออ้างนะเธออ้างนะเธออ้างว่าตำรวจเองเนี่ยนะครับ ขอเงินเธอห้าล้าน
แลกกับการปล่อยตัวของเธอ อ่าเนี่ยนะฮะอ่าซ้อปลานะครับ นี่คนนี้ไหมครับ
เธอเป็นแบบเหมือนกับ เออแม่ค้าออนไลน์นะฮะพอ แม่ค้าออนไลน์ใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นขึ้นมาเธอก็พยายามที่จะร้องนะฮะ
ถึงท่านศิระเจนจาคะเนี่ยนะครับลงพื้นที่นะครับไปที่สงขลาเนี่ยนะฮะ
ไปรับเรื่องเลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะปรากฏหลังจากนั้นเหมือนกับคดีเนี่ย ครับ
มันก็จะดำเนินดำเนินไปสุดท้ายเข้าใจคำว่าพลิกไหมอ่าคดีพลิกมันพลิกไงอ่านะฮะ
กลายเป็นว่าซ้อปลาเนี่ยนะครับ เป็นเอ่อ เท้า แชร์ นะฮะเปิด บ้านแชร์ นะฮะ เท้า แชร์ อ๋ อ ฮะ
แล้วก็มีลูกแชร์เนี่ยนะครับเข้าไปเพราะเธอเองประกาศล้มแชร์นะฮะ
เพราะเธอบอกว่าเธอไม่มีตังค์ให้แล้วปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยนะก็ปรากฏมีหลายคนเนี่ย
เขาไม่สบายใจเพราะเป็นลูกแชร์ก็ไปอย่างนี้เดี๋ยวดูนะฮะ
นี่ไปที่บ้านของซ้อปลา ซ้อปลาก็แถลงเลยบอกเอ้ยมันไม่มีเงินคืน
แล้วตอนนี้มันจะทำยังไงนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวดูนะฮะ กำลังอธิบาย
บาลด้วยนี่แล้วก็ดึงโอ้โหเห็นไหมล่ะ โอ้เมื่อกี้แชร์เลื่อนเลยนะ
ปลาเผาเลยนะฮะ นี่ฮะโดนแล้วฮะ นี่นี่ดูดูดูดูดู
ดู อีกทีนะ คนกลางนะฮะเปิดแล้วเปิดแมสแล้ว เดี๋ยวนะใจเย็น

โอ้โห จับชุดกระชากอย่างนี้โอ้โหเห็นไหมล่ะ แขนมากกระชากหัว เหมือนจะลากขึ้นมาจากหนองน้ำ ซ้อปลา
มันไม่มีปลาไม่รู้จะทำยังไง ไม่ได้หนีนี่ ไม่ได้หนี
แต่ว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็โดนอย่างที่ผู้ชมเห็นนั่นเลย นะฮะหมุนไม่ทันงี้อือฮึ
ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยกลุ่มผู้เสียหายจำนวนมากเนี่ยเขาไปยื่นหนังสือร้องเรียนนะฮะ
ต่อทางด้าน พลตำรวจตรีอาชาญจันสิรินะครับ
เป็นภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
บอกว่าให้ช่วยดำเนินการอายัดทรัพย์สินของนางสาวกมลวรรณหรือซ้อปลาหน่อย อือฮึ
เพราะว่าซ้อปลาเนี่ยไปชักชวนผู้เสียหายจำนวนมากลงทุนนะฮะ
เป็นเงินออมทองออมธุรกิจแชร์ออนไลน์
โดยไม่ยอมจ่ายเงินตามที่โฆษณาไว้บน เฟซบุ๊ก ด้วย อื
เนี่ยนะครับเบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่จะมีการตั้งคณะทำงานนะครับ

เข้าไปลงบันทึกประจำวันนะครับไว้ที่สพต่างนะครับ

โดยทางตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาเนี่ยนะฮะ
จะมีการประสานครับไปที่สพในพื้นที่

ก็เตรียมนำหลักฐานไปแจ้งความซ้อปลา

เด้งเลยฮะยิ่งกว่าป๊อกอีกนี่นะครับผม
ดิเดี๋ยวเขาจะหาเราไปชวนตั้งนี่

วันนี้มีพร้อมด้วย ไปไหม
นอนอิ่มไหมแม่นอนอิ่มไหมนอนอิ่มไหมวันนี้ คุณต้องหยุดที่จะเล่นโทรศัพท์นะ

ฉันดูสคริปต์ว่าจะเล่าอะไรซ้อปลาคืออะไร

อ เพราะว่าฉันจะ ไปรู้อารมณ์ ได้ยังไงแหม เผื่อมีอะไรตกหล่นไง
แม่จะเงียบตอนไหนจะพูดตอนไหนจะ

คือจะจะรู้ได้ว่าวันไหนคือแม่งจะนอนอิ่ม

วันไหนอยากจะพูดวันไหนอยากจะแว้งวันไหน
คือทำรายการนี้ประกันชีวิตถ้ามีนะกูซื้อ

นี่ไงก็ดูสิแม่งอยากจะเล่าอู้ซอปป้า

กินขนมกูงงไปหมด แล้วเนี่ย ถือเนี่ย เนี่ย ไม่ได้กินมันเนี่ยมาเป็นพ็อป
งงมิติใหม่ของการทำทีวีเนี่ย

ไม่ก็พูดถึงป๊อกอยู่ก็เลยเอานี้

ทำงานทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยหิวมาก
แล้วมันทำไม โหเฉลยแล้วโหเรียบร้อย

ต้องทำประกันเพิ่มจริงทำรายการนี้

เมื่อวานอยู่กูอยู่ดีนั่งช่วงเผลอเอาแว้งกัดกูเลย
นึกออกปะลูกสาวไอ้ปามพูดว่าอย่างนั้นหรือ
แม่ทำไมคุณแม่นั่งอยู่เฉยสงบดาวย้ายอยู่ไหม

แต่ว่าเรื่องนี้ไม่จบนะครับล่าสุดนะครับ
พันตำรวจโทขวัญชาติจันทะสารวัตรสืบสวนกองกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสงขลานะครับ
พร้อมกับทนายความนะครับเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับซ้อปลานะครับ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยได้รับความเสียหายสามข้อหา
นะครับนั่นคือแจ้งความเท็จความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ข้อหามินประมาทด้วยนะฮะ
ถึงได้บอกว่ามันมากกว่าบล็อกเด้งสองเด้งนะ
ด้านพันตรวจโทขวัญชาติเปิดเผยนะบอกว่าตนเองนั้นพร้อมพิสูจน์ความจริงทุกอย่าง
แล้วก็สู้กันตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับเนื่องจากตนเองและชุดสืบสวนเนี่ยได้รับความเสียหาย
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้ข้อมูลบางอย่างอันเป็นเท็จเรื่องไม่แสดงหมายค้นไม่ให้อ่านหมายค้น
บังคับขู่เข็นให้เซ็นหมายนะฮะโดยใช้กระดาษปิดข้อความเอาไว้บ้าง
แล้วก็เรื่องที่กล่าวหาว่าตนเองนั้นเรียกเงินห้าล้านบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัว
ซึ่งทั้งหมดไม่เป็นความจริงนะฮะเชื่อว่ามันมีการทำเป็นกระบวนการแน่นอน

เหมือนแบบยังไงก็ไม่รู้เหมือนมันตังหิดผมคุยแองจี้นะถามแองจี้ดิ

ไม่หนูก็คุยกับพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มคือเราก็คุยกันว่า

พี่หนุ่มบอกเนี่ยข่าวซ้อปลา

หนูก็เอ๊ะทุกทีพี่หนุ่มคือหัว
ก็คือไปเลยอะสัมภาษณ์เลยเอาตัวมาเลยมานั่งคุยเลย

ไม่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือนัดกับซ้อปลาเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
คือซ้อปลาเนี่ยจะนั่งรถรถตู้มาตอนแรกจะจองตัวให้

แกก็จะนั่งรถตู้มานะจะนั่งมาตั้งแต่วัน
คืนวันพฤหัส แล้วก็จะมาเจอกันวันวันศุกร์ อ่า วันศุกร์
ปรากฏว่ามันยังไงก็ไม่รู้

มันก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยว่า
สรุปมาคือเรื่องมันก็พลิกไปพลิกมาอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็มีกว่าได้คุยกับทางเขานะ
คือคือทางซ้อปลาเนี่ยแกก็บอกบอกว่าอันนี้คือเพื่อความเป็นธรรมนะก็คุยสองมุมนะครับ
ผมได้ถามแกไปนะบอกว่าเนี่ยปลาปลาเป็นไงบ้าง
แกก็บอกไม่ไหวค่ะบอกตรงพี่หนุ่มเล่นตีกระแสปลาพันนี้ว่าอย่างนั้น
อันนี้ซ้อปลาหรือหมอปลา ซ้อปลาถ้าหมอปลาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
หมายถึงใครตีกระแสปลาพี่ก็ ถามไปเขาบอกก็พวกคู่กรณีของหนูเนี่ยแหละ ครับ อืมฮะ ค่ะ
ปั่นกระแสหนูจนหนูไม่เหลือชิ้นดีเลยค่ะ หนูเหนื่อยบอกตรงๆ ตอนนี้
ไหนจะคดีที่เหมือนกับโดนรีดไถนา ตั้งหนูอะไรเนี่ยตั้งหนูตั้งตั้งหนูไหนต้องมา
อ๋อเดี๋ยวเหมือนประมาณว่าแล้วไหนหนูจะต้องมาเรื่องของคดีแชร์อีกหนูท้อมาก

คุยผมก็พิมพ์คุยไปพี่ก็บอกว่าเข้าใจใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้พี่ก็บอกไปอย่างนี้

ก็เจ๊ที่กระชากหัวเมื่อกี้โดนไปสองล้านอะ
อ๋อเหรออ๋อแกคงโมโหนะ ก็แกเป็นเจ้ามือแชร์ใช่ไหมล่ะแล้วแชร์ล้มเหรอ
แชร์ล้ม คือคือนางประกาศปิดเลยประกาศปิดบ้านแชร์เลย

เงินก็ไม่มีไงเมื่อกี้ที่นางบอกไง

เขาบอกเขาก็โดนเขาก็โดนโกงมาอีกต่อนึงเงี้ย ถูก
ไม่หนีไม่ไม่จ่ายเธอก็บอกเมื่อกี้บอกว่าเธอไม่ได้หนี
ถ้าบอกว่าเธอต้องตั้งใจจะโกงเธอไปแล้ว เธอหนีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ

แต่เธอก็ใจมากนะเพราะว่าเปิดบ้านแล้วก็ให้คนเข้ามาลูกแชร์มาในบ้านเลย
คือไม่ใช่เขาเปิดบ้านเข้ามาเขาบุกเขาบุกไป

กระชากหัวเลยอะนะฮะสองล้าน
นี่ถ้าเป็นกระสือแล้วหุดมาทั้งไส้แล้ว

เยอะแชร์ตอนนี้เยอะจะตาย

เป็นอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเขาเปิดเผยว่า

รุนแรงในหลายจังหวัดที่ประสบอยู่เนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่รุ่มน้ำภาคเหนือตอนล่าง

เฮ้ยสรุปแล้วปีนี้เราจะท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า

กรมอุตุนิยมวิทยาเขาขอยืนยันนะฮะว่า
ณตอนนี้สถานการณ์อุทธกภัยดังกล่าวเนี่ย
มีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงจากปีห้าสี่เลย

ถ้าวิเคราะห์สถิติตามข้อมูลเพราะว่า
ภาพรวมของการเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้า

กับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน

เปรียบเทียบปริมาณฝนที่ตกก่อน

เขาบอกว่าระหว่างเดือนมกราคมถึงกันยายนพบว่าปีห้าสี่เนี่ย
ปริมาณฝนเกือบทุกภาคนะฮะ

อาจจะแต่ตั้งแต่ต้นปีปีนี้ของเราอะ

เพราะว่าต้นปีเรายังประกาศภัยแรงกันอยู่เลยถูกต้องไหมล่ะ

ซึ่งปีหกสี่ปีนี้

ยกเว้นภาคตะวันออกที่ปีหกสี่เนี่ย

มีฝนมากกว่าปีหกสี่เนี่ย

ถ้าเปรียบเทียบอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อนล่ะ

ประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุม

ครับแล้วก็ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย
ได้รับอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
หายมาจากประเทศลาวจำได้ไหมฮะ
ทำให้มีฝนตกในหลายพื้นที่
ต่อมาเนี่ยในเดือนกรกฎาคมปีห้าสี่เนี่ย
ฝนตกจากอิทธิพลนกเต็น
ไม่รู้ทันกันหรือเปล่าตอนนู้นนะเมื่อสิบปีที่แล้ว
ก็เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณจังหวัดน่านตอนนั้นนะฮะ

เราโดนพายุเนี่ยสามลูกเต็มเลย
ไห่ถางเนศาสตร์นันแก่ตอนนั้นจำได้ไหมสามสามลูก

ส่วนปีหกสี่ช่วงปลายฤดูฝนคือเดือนกันยายนเนี่ย
มีพายุเข้าไทยเพียงลูกเดียวเห็นไหม อ่า
ที่เราอ่านกันมาไม่ใช่พายุนะครับ
พายุเข้าไทยจริงเนี่ยคือเตี้ยนหมู่เนี่ย

ดังนั้นกลับมาที่กรุงเทพ
เขาบอกเป็นโอกาสที่น้อยมาก

ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการการระบายน้ำเป็นสำคัญที่สุด

หมายว่าถ้าเกิดระบายน้ำทันมันก็ไม่มีปัญหาไว้แม่
ชัยภูมิอะไทยไหมล่ะชัยภูมิวันที่เรารายงานสดเห็นไหม
สูงเข้าโรงพยาบาลปรากฏว่าวันเดียวตอนแรกเขาให้เวลาสองถึงสามวัน

ถูกต้องเขาบอกถ้าไม่มีฝนตกเพิ่มเนี่ยยังไงก็ระบายได้
ระบายทันไม่ต้องเป็นห่วงประชาชน ซึ่งอาทิตย์เนี้ย
อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ฝนจะน้อยลง
แต่เราไปลุ้นกันอีกทีหกเจ็ดแปดเก้า อาทิตย์นี้แหละตอนนี้ ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงห้า หกไม่ต้องกลัว
มันก็ต้องดูอีกว่าพายุเนี่ยมันจะอ่อนกำลังลงมาเป็นอะไร
เข้ามาทางลาวเปล่าถ้าเข้ามาทางเวียดนามเข้ามาทางลาว
มันกระทบถึงไทยแน่นอน อืมเนี่ยแหละครับ
ส่วนขนาดเดียวกันวันนี้มันมีดราม่าเกิดขึ้นครับ
เขาได้ออกมาให้ข้อมูลว่าเธอคือคุณแม่ลูกอ่อน
วันนี้เราเชื่อว่าหลายคนได้อ่านดราม่านี้นะฮะ
ที่จะเพิ่งผ่าคลอดมาเมื่อสามวันที่แล้ว
ปรากฏว่าคนก็เพิ่งผ่าคลอดมาก็มีอาการปวดแผลนั่นแหละ

แต่จังหวะที่จะกลับบ้านมันตรงกับช่วงที่นายกลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วม

พูดเพื่อให้คนมาด่าว่าอยากกลับบ้านก่อนแต่ตอนนั้นมันปวดแผล คือ คนมันเพิ่งผ่าคลอดอะเขาว่า อย่างนั้น ลูกก็เพิ่งคลอดอยากพาลูกกลับบ้านไว อืม เหตุผลของเธอ อ่าฮะครับ
การที่นายกมาทำงานหรืออะไรนั้นก็ไม่ควรจะทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ตอนนี้ทางจังหวัดก็เดือดร้อนมากพอแล้วการที่ท่านมาแล้วเนี่ยช่วยได้จริงหรือเปล่า
อันนี้คือเขาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขานะครับปรากฏว่าเขาก็โพสต์กันต่ออีกว่า
ส่วนทางโรงพยาบาลเนี่ยการที่จะเอาหน้านะฮะทำทีท่าว่ามี คนรักโดยไม่เห็นใจคนป่วย
เขาก็ถามทางโรงพยาบาลกลับว่าจัญญาบันอยู่ที่ไหนบางคนต้องนอนเตียง
บางคนนั่งรถเข็นแม่ลูกอ่อน สามถึงสี่ คนพิจารณาด้วยนะฮะ
จากนั้นก็ได้มีภาพของเธอเนี่ยนั่งในสระเนี่ยอย่างเงี้ย คิดถึงเด็กสระที่เด็กไว้เออสระเด็กอะสระเป่าลมอะ ครับผมสระเด็ก สระเป่าลมอะครับ
ออกจากโรงพยาบาล นะฮะโดยที่ในมือก็อุ้มลูกน้อยเอาไว้นี่ อือฮึอื

มีเสียงไหมฮะ จังหวัดชัยภูมิ
วันที่ ยี่สิบเก้า หก สี่ ยี่สิบเก้ากันยา ที่ จังหวัด ชัยภูมิ นะ ไม่ ให้อีไม้อุ้มแล้วขึ้นเจ็ตสกีไปเลย ไม่ลากมัน ไปเลยเหมือนbanana boat อะ
อันนี้คือเพื่อนเพิ่งคลอดได้สองวัน มารับหน้าโรงพยาบาล
ตรงกับวันที่นายกมา ลงพื้นที่ ดู แล้วคือเรือจอดเต็ม
แต่เราก็ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลืออะไรหรอก
เพราะว่าอันไหนที่เราช่วยช่วยกันได้ก็คือช่วย
แต่ก็คือ ก็คือหน้าโรงพยาบาลเรือจอดแบบว่างว่างว่างแบบ

มีใครถามด้วยซ้ำแล้วคือแบบดู เพราะว่าเพราะว่ารอรับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นในโลกโซเชียลนะฮะ
ก็มีทั้งหลายความคิดเห็นเลยนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ
โอเค แต่แต่ แต่เมื่อกี้มีคนทักเข้ามาหาผมบอกว่านะฮะอะมาถึงเรื่องราว
เมื่อวานทีแล้วบอกว่าผมคุณยายบอกผมไม่มีเงินซื้อถุงเท้าหรือ
ทำไมอะ เขาเห็นผมใส่รองเท้าแบบนี้
คือคือถุงเท้ามันอยู่ข้างในนี่ยาย
อ๋อเป็นถุงเท้าแบบข้อสั้น นี่ยายถุงเท้าอยู่นี่
แต่ไอ้กางเกงทรงนี้มันจะเป็นแบบ ขา ขาลอย
มันจะลอยลอยมันจะลอยลอยแบบนี้เนี่ย มันจะเตอๆหน่อยอย่างเงี้ยเวลาเวลาผมนั่งเนี่ยมันก็จะถลกขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออเมื่อวานนี้ใส่ ต้องใส่กับรองเท้าเออ ถูก
ชาวเลยชาวเขาก็ถามเหมือนกันว่าถุงเท้าไม่มีเปลี่ยนใหม่เหรอลูก ทำไมสีคล้ำอย่างนี้ล่ะ
พี่หนุ่มมีถุงเท้านะคุณยายนะนะฮะมาถึงเรื่องราวของโควิดกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ไทยพบติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ราย เสียชีวิตวันนี้นะครับผมนะฮะ
รายนั่นเองนะครับวันนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขครับ
รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ครับ
เพิ่มขึ้นนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ราย เป็นยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย
รายนะครับหายป่วยเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ
รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดรายนะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยทั้งหมดนะฮะหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
ได้ลงนามประกาศเรื่องสั่งปิดสถานที่ที่เป็นการชั่วคราว
รวมทั้งผู้ได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะ
จึงสามารถปรับมาตรการโดยการผ่อนคลายความเข้มงวดนะครับ
กรณีให้มีความเหมาะสมได้โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อ
กรุงเทพมหานครให้สามารถเปิดกิจการบางอย่างได้
แต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคนะครับ
เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโดยเคร่งครัดนั่นเอง
โดยให้มีผลตั้งแต่ในวันที่หนึ่งตุลาคมจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม
จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
สำหรับ สิบสอง สถานที่ที่ยังต้องปิดนะครับ

คือสถานบริการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนะครับ
สถานประกอบกิจการอาบอบนวดยังปิดอยู่นะครับ
สถานประกอบการกิจการอาบน้ำนะฮะ
สถานประกอบกิจการอบไอน้ำอบสมุนไพร
ส่วนน้ำสวนสนุกก็ยังปิดนะฮะ
สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นสำหรับเด็กนะครับ
ร้านเกมแล้วก็ร้านอินเทอร์เน็ตหรือว่าตู้เกมก็ยังปิดอยู่นะครับ
แสดงสินค้าศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทัศกาลนะฮะ
ก็ปิดด้วยแล้วก็แปดสนามกีฬาในร่มทุกประเภท
สถานดูแลผู้สูงอายุครับยกเว้นที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระนะครับ
สนามชนไก่แล้วก็สนามซ้อมไก่ชนนะฮะก็ยังปิดอยู่
แล้วก็สนามชนโคสิบเอ็ดนะครับสนามกัดปลาแล้วก็สนามแข่งขันอื่น
แล้วก็สิบสองรวมถึงสนามม้าด้วย นะครับแต่ ที่เปิดบริการนั่นก็คือ อืม
ร้านอาหารที่เปิดได้มีดนตรีเล่นเนี่ยก็จะให้มีนักดนตรีเล่นได้ห้าคนนะครับผม
แล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับส่วนบริการนวดก็สามารถเปิดได้นะครับ
ก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับถึงจะสามารถเข้าไปสักที่ร้านได้
อันนี้ก็คือเป็นมาตรการผ่อนคลายครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเขามีร้านอาหารเขาบอกมา
ลูกค้าไปกินบุฟเฟ่แล้วกินไม่หมดนะแล้วแอบเอาแซลมอนกับทูน่าเนี่ย
ไปทิ้งในห้องน้ำ อ้าว เพราะเดี๋ยวนี้เขาปรับใช่ไหมล่ะใครกินไม่หมดนะ
เขากลัวไปหาน้ำไงนะฮะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับปลาแซมอนฮะ
อะกลับมาอยู่ต่อฮะ อะไปดูเรื่องของเจ้าของร้านเขาเสียความรู้สึกนะครับ
ลูกค้าเนี่ยไปกินบุฟเฟ่ไม่หมดนะฮะแล้วก็แอบนำเอาแซลมอนแล้วก็ทูน่าเนี่ย
ทิ้งในห้องน้ำอืมคือเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงนะฮะ
เขาโพสต์คลิปขณะที่เข้าไปค้นในถังขยะ ก่อนเจอวัตถุดิบนะฮะ
เป็น อาหาร ที่สองลูกค้าเขากินไม่หมด พร้อมกับบรรยายในคลิปบอกว่าแม่ก็ไม่รู้ว่าแอบทิ้งในชักโครกด้วยหรือ เปล่า อืม
ลูกค้าสองคนมานั่งกินบุฟเฟ่ที่ร้าน แล้วแอบเอาอาหารวัตถุดิบเนี่ยนะครับ ฮะ
เอาไปทิ้งใส่ถังขยะในห้องน้ำครับล่าสุดนะฮะ
ทางเพจของร้านอาหารญี่ปุ่น เด็กปั้นสุราษฎร์ธานี
อืม ก็ว่าอยู่ว่าทำไมทิชชู่ ในถังมัน เยอะผิด ปกติแล้วที่ตักก็ จะตักง่ายๆแบบ นี้นะ
พนักงานที่ทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยยกถังขยะแล้วรู้สึกหนักผิดปกติ
เลยคุยดูโอ้โหพ่อเจ้าแม่เจ้าแอบเอามาทิ้งขยะเยอะมาก
แล้วในชักโครกจะขนาดไหนเขาว่างั้น
บาททางร้านก็เตือนแล้วว่า
เยอะมากนะคะลูกค้าค่อยสั่งก็ได้
ทานไม่พอเนี่ยสั่งเพิ่มได้ตลอดนะคะ
เพราะเราเองก็ไม่ค่อยชอบปรับเลยเตือนไปตลอด
เขาก็ยืนยันจะสั่งทางร้านก็จัดให้ค่ะไม่เป็นไร
อาหารลงโต๊ะลูกค้าก็เข้าห้องน้ำบ่อยมาก
ไม่คิดนะว่าจะทำแบบนี้ นั่งจนกระทั่งเวลาหมด ฮะ
เช็คบิลโดนปรับที่โต๊ะไปอีกหกร้อยยี่สิบบาท
เนี่ยนะฮะทานไม่พอสั่งเพิ่มได้ตลอดไม่เคยกัก

โอ้โหดูนี่แยกมาสุดยอดมาก

เขาบอกนะว่าที่เขาปรับเนี่ยเขาใส่กล่องกลับบ้านมาให้ด้วยนะ

เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาปรับไปหกร้อยยี่สิบบาทไปเนี่ยนะ
แล้วเขาเอาใส่กล่องเนี่ยให้กลับไปที่บ้าน

เขาก็ทำเป็นสเต็กแบบแล้วก็มีเครื่องเคียงอะไรมาให้เลย
กลับบ้าน อ่ามีเสียงไหมฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อย
ทางร้านเห็นว่ามันมันเยอะไปสำหรับสองคน
ก็เลยได้เข้าไปบอกเขาว่าลูกค้าค่อยสั่งไหมคะ
ประมาณว่าก็คือลองลองสั่งดูก่อน

แต่ลูกค้าก็คือยืนยันจะเอาทั้งหมดนั้นเลย

เขาก็ทานแบบกินใหญ่เลยอะ
กินแบบว่าแบบดู แบบมั่นใจมากแบบกินกินกินอืม
สักพักนึงเริ่มกินช้า
แล้วเขาก็ลุกไปห้องน้ำสลับกันก็คือบ่อย
แล้วก็ไม่ได้คือเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาพี่นึกออกไหมคะ
นะคะ ไม่อยากสุดท้ายเนี่ยเคสเนี่ยคุณพี่ปรับไปเท่าไหร่
ที่เหลือที่โต๊ะอีกนะคะ หกร้อย เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่

ก็คือถ้าลูกค้าจะมาทานบุฟเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ
รบกวนทำตามเงื่อนไขของทางร้านนิดนึง
ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยอยากทานแค่ไหน
เราก็จัดให้เพราะว่าเราไม่ไม่กักแน่นอนเรื่องอาหาร

อืมความละในใจของเขา
แต่เมื่อกี้แจงมานี่หกสิบชิ้นเลยนะแซลมอน

คือบางทีต้องนึกถึงคนอื่นด้วยนะ

บางทีจะแบบมัวแต่แบบว่าห่วงว่าแบบไม่พอเนี่ยดูฮะ

สิบชิ้นเนี่ย ไม่เดี๋ยวก่อนนี่มันสั่งไปกินหรือมันเหมือนสั่งไปแกล้งเนอะ

เหมือนกับว่าเคยไปแบบบุฟเฟ่อาหาร

ฉันแบบว่าเห็นเขาสั่งสั่งสั่งสั่งกันแล้วก็กินไม่หมดแล้วเขาก็

ก็เป็นเป็นเป็นบุฟเฟ่เนี่ยแหละ เออ อือฮึ
แล้วก็เป็นแบบว่าผมก็สั่งกุ้งแม่น้ำมา
ผมก็นานไปกินนี่สั่งมาสิบตัว

โอเคสิบตัวกินหมดไหมพี่หนุ่ม

แล้วก็กินปลาหิมะไปอีกสามจาน

เออร้านที่เขามีเรื่องกันนั่นแหละ ครับผม เขาบอกหลัง

ใช่แต่ผมจ่ายตังค์เขานะ อ่าฮะนะครับ

กินแต่ขนมปังกินแต่อะไรก็ไม่รู้

แต่ว่าไอ้พวกอาหารอย่างอื่นไม่ค่อยกิน

รูปปั้นพญานาคที่อยู่ใกล้ใกล้เต่างอยเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นทางขึ้นสะพานข้ามลำน้ำพุง
ถูกต้องไหมขณะที่ทำพิธีบวงสวงพญานาคอยู่ ปรากฏว่ามีงูทำไมเหรอครับ
โอ้โหนั่นไง งูได้เลื้อยเข้ามาบริเวณจุดขายลอตเตอรี่ เอาแล้ว
ปรากฏทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วดูว่างูมันจะไปหยุดที่ไหน
ถ่ายงู ถ่ายงูนี่นี่งูตัวเล็กเธอ ว่าหยิบโทรศัพท์ นี่มาแล้ว
มือถือมาถ่ายรูปแล้วก็เชื่อว่างูเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนพญานาค
ครับอืมแล้วที่ท่านมาเนี่ยเพื่อจะให้โชคคนที่มาบวงสวงอืม
ปรากฏว่าเลขที่งูไปหยุดคือเลขห้าห้าห้าแล้วก็เลยไป
นิดนึงงูมันตัวยาวอะเนอะแล้วก็มีสองศูนย์อืมเอาแล้ว
สองศูนย์ แล้วก็มีสิบหกสิบเก้าเก้าศูนย์ทำไมอยู่งูมันหยุดเยอะจังเลย
มันคงจะมีหลายใบอะใช่ไหมล่ะแต่เขาดูแล้วโอเคล่ะห้าห้า
แล้วก็สองศูนย์เป็นวันจัดพิธีบวงสวงก็มี
สิบหก สิบเก้า เก้าศูนย์
เลขพิธีบวงสวงที่มีงูปรากฏ

เดี๋ยวพอจบรายการนะแม่หนึ่งทุ่มเสร็จนะ

โอ้คนให้เลขเยอะยิ่งกว่าครูสอนออนไลน์อีกตอนนี้
เหรอใช่ เยอะมากแค่ตอนนี้อะที่เต็ง เหมือนแม่น้ำหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเยอะมากพี่หนุ่ม
เยอะกว่าครูสอนออนไลน์ทั่วประเทศรวมกัน

แม่น้ำหนึ่งเจนุ๊กเจ๊ฟองเบียร์

แล้วเขาได้เขาได้ตังค์อะไรไหมพวกนี้เขาได้ตังค์ไหมเขาได้ตังค์ไหมผม
ไม่รู้เขาก็จะมีทั้งจุดทูบมีทั้งดูเพศจากไพ่ดูจากแต่ส่วนมากก็จะจุดทูป
แล้วเขาได้ตังค์อะไรกลับมาคืนมาของเขาคือหมายความว่าคือต้องเสียตังค์อะไรเขาไหม
ไม่ต้องพี่หนุ่มเพราะว่าบางคนเนี่ยคือขายเครื่องลาง

เขาขายเครื่องรางของขังเธอ เขาขายกำไรเขาขายอะไรอย่างนี้
เขาขายทูบ เขาขายทูบจุดจุดกันอะเดี๋ยวนี้ อ่าใช่
เยอะมากหนึ่งทุ่มเปิดเลยแม่เยอะมาก
ใช่พรุ่งนี้ไงแล้วหูจะมีหลายเจ้าเปิดไปช่องไหนก็เจอ
แล้วพอเลขพวกนี้ดังปุ๊บเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นหาห้องน้ำเลยอั้นอั้น
ไม่ไหว โอ้ยหาห้องน้ำฮะ ผมอั้นเป็นแถวนะครับผม
มาถึงเรื่องราวสุดช็อกกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ชวนขนหัวลุกนะฮะเรื่องนี้นั่นขาใครโผล่ในรูปงานศพย่า
ไหนตอนแรกไม่เห็นอะไรพอดูดีดีขนหัวลุกครับนะฮะ
วันนี้ครับผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งครับได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุว่า
นั่งดูรูปงานศพย่าที่ผ่านมาสามปีเพิ่งมาสังเกตเห็นอะไรแปลกๆครับ
มีใครเห็นเหมือนเราไหมช่วยดูที โดยในภาพดังกล่าวนะครับผม ไหนวะ
เป็นภาพงานศพปกตินี่ฮะวงที่ขาอยู่แต่หากมองไปที่ด้านซ้ายของภาพ
บริเวณด้านข้างบันไดจะพบว่ามีลักษณะคล้ายขาคนสีดำนั่งห้อยขาลงมา
นะฮะ โอเคขยายได้ไหมซูมได้ไหม พอสก่อนพอสก่อน
น้ำไว้ซูมสิ ซูมนี้ มันซูมได้เหรอเธอ ได้สิ อะเขาหน้าก็ซูม นะครับผม
ซูมมาน้ำซูมมาลูกน้ำ อ่า มีคนห้อยขาลงมานั่นนะ ขา ขาดำดำ
นี่ไงขาดำข้างหนึ่งไงพี่หนุ่มข้างนะฮะ
มีสองข้างว่ะ หลายคนมองว่า เจ้าของขาเหมือนจะใส่เสื้อสีฟ้า
ซึ่งตรงกับภาพหน้าโรงศพของคุณย่า ด้านเจ้าของภาพระบุอีกว่า
ในวันงานไม่มีใครสวมเสื้อสีฟ้าด้วย นะฮะ อ้าวแล้วทำไมทำไมดำอย่างนั้นน่ะ
ใช่พี่ อืม ใช่ป่ะ แต่ดูดีขาคือคือสีเนี่ยไม่เหมือนกับสีขาคนอื่นนะ
ถูกต้อง แต่ใช่หรือเปล่าเป็นมุม หักเหอะไรของแสงหรือเปล่า
แต่เป็นเท้าชัดเลยนะพี่ถึงเข่าเลยนะพี่ ไม่ใส่รองเท้าด้วยเนอะ
ใส่รองเท้าด้วย นั่งห้อยขามานี่ถ้าน้องขาน้องผู้หญิงเนี่ยไม่บังเนี่ย
น่าจะเห็นเต็มเต็ม อืมถ้าเห็นเต็มเต็มไม่มีใครอยู่แล้วพี่ นะฮะ
นี่ผ่านไปสามปีเพิ่งย้อนมาดูรูปก็เจอเรื่องราวขนหัวลุกแบบนี้นะฮะ
เป็นความเชื่อนะครับโอ้นี่สองขามเต็มเลยพี่หนุ่ม
เออเออ เออ อ้าวแล้วผีเสื้ออะไรอ๋อผีเสื้อจากหัวแองจี้ ไม่สอง ขาพี่
มือป้าก็ยาวแปลก เออมือป้าก็ยาวแปลกอะดูสิเห็นป่ะมันเหมือนไม่ใช่มือมือคนนะ
มันดูผิดเพี้ยนเปล่า หรือช่วงหน้าอาจจะมีแบบคนไปนั่งพอดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือนั่งหลังรูปอย่างเงี้ยเหรอไม่หรอไม่รู้อะ อือฮึ นะฮะ อ้าวโอเค อยากรู้ทะเบียนรถพี่มดดำค่ะมีแต่คนถามหา
ห้าเก้า เหรอ อทุกคันก็หนึ่งห้าเก้าหมด อืม เอ ครับ โอเคฮะ นะครับผม เออเออ เอาละครับก็ เออตอนนี้ในหัวสมองมีแต่เพลงไอ้นั่น
อย่างงี้ไง ของผมนี่คนละเพลง ยำลมช่วย
อะไรวะ นานมากนานมากแล้ว คนกำลังเอา
นานแล้วไอ้เพลงนี้ตอนนี้อยู่แต่ในหัว

เมื่อวานนี้กินไป ถือเป็น conductor เลยอะ

นี่แล้วมดดำก็มีมุมคิดมีอะไรของเขาด้วยนะว่า
พระเอกเป็นใครแล้วทำไมถึงต้องไปมีความสัมพันธ์กับคน

เนี่ยเขามีเขามีมุมคิดเข้ามาบอกมาบอกผมนะคุณผู้ชม
แต่พระเอกคนนั้นหลายคนชอบไปว่าเขาไม่หล่อ
แต่ที่จริงเขาเล่นเก่งมากเลยนะเขาเล่นมาหลายเรื่องมาก
เอโอยูมีเธอรู้สึกว่ามีตามสี่แยกไฟแดงเลย
เดินเข้าบ้านแล้วมันหันมายิงผมอะ
ดูจบยัง จบแล้วสิ โอ้นี่ผม ยังอยู่ยังอยู่ที่หัวหน้าฮงอยู่เลยพี่หนุ่มก็เหมือนหัวหน้าฮงเหมือนกันนะ ไม่อยาก ที่สปอยดูไม่จบ เดี๋ยวมันจะมีซีซั่นสอง แต่ตอนนี้ไปดูนี่ Lover of the Red Sky อันนี้สนุกมาก อันนี้ก็สนุกมาก อืมตาแดงพี่เอกตาแดงไม่ได้ไม่ได้เป็นไวรัส อืมฮึ นะฮะผมเทา โฮมทาวน์ โอ้มันสนุกมาก นะแล้วพี่หนุ่มก็เหมือนหัวหน้าฮงมาก
หน้าหงนี่โค้งนะ แต่เขาบอกเดือนเดือนหน้า

ใหม่เป็นสิ่งที่ฉันรอคอยมากเลย เรื่องนั้นอ๋อเรื่องนั้นน่าจะมาธันวาเรื่อง Emily in Paris ไง
ครับผม กลับมายัง กลับมาแล้วน่าจะประมาณปลายปี เฮ้ยเราน่าจะทำรายการเกี่ยวกับพวกซีรีส์กันนะแล้วนั่งเมาส์กันเนี่ย
ไม่มีคนทำเลยนะตอนนี้ เออใช่ใช่พี่พี่พูดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว

ไม่ต้องคิดจะทำอะไรด้วยกันอีกแล้ว นึกออกป่ะ เอ้าโถมดมัน
ทำไปเรื่อย ไม่ทำหนูชาวทำสิ
ครับผมนะฮะแต่พรุ่งอ่ารู้สึกว่ามะรืนนี้โรงภาพยนตร์เปิดแล้วนะฮะ เหนื่อย
โรงภาพยนตร์เปิดแล้วแล้วก็มีหนังเข้าสิบเรื่องเลยด้วยกัน

ร่างทรงคุณต้องดู อันนี้ผมแนะนำอ่าฮะ
เพราะว่าเท่าที่ผมมีการพูดคุยกับพี่บางคนหนึ่งของ
เขาบอกเลยบอกว่าคุณหนุ่มเรื่องนี้สุดมาก
และอยากให้จับตาน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เล่นเรื่องนี้ชื่อน้องเบน

แล้วเขาบอกไปถ่ายทำฐานที่จริงด้วยใช่
แล้วก็ไปเจอพี่แบบพิธีกรรมจริงใน
ใช่ยังไงต้องติดตามนะร่างทรงเนี่ย

เยอะมาในนี้เลยเอาให้พี่หนุ่มได้สัมภาษณ์สด

ตอนนี้พี่หนุ่มเขาแอดวานแล้วพี่หนุ่มต้องเข้า
วันนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งที่ดัง
เป็นร่างทรงออนไลน์เลยขายของด้วย

คือเขาก็จะเป็นคนปกติเนี่ยแต่งเป็นผู้หญิง
แต่พอจะใกล้จะทรงเนี่ยเขาก็จะทรง

เขาก็จะเป็นองค์เข้ามา องค์มาปั๊บ

คือเมื่อก่อนเนี่ยชื่อผมผมชื่อกัญชัย

แล้วตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าเรียนหนังสือไม่เก่ง

สือไม่เก่งมึงเปลี่ยนเป็นวุฒิโรธเดี๋ยวนี้ วุฒิโรธ วุฒิการศึกษาโรจน์โชติช่วงชัชวาล วุฒิโรจน์การศึกษาโชติช่วงชัชวาล กูเปลี่ยนวันแรก วุฒิโรธ แล้วมีใครรู้จักกับ อ่าฮะ อ่าฮะ

เห็นบ้างฉันครั้งเดียว ผมเปลี่ยนสามครั้ง

แต่ว่าในบัตรประชาชนก็เปลี่ยนอะไรอย่างนี้

ใช่แม่งขนาดชื่อยังอมหิตเลย
เปลี่ยนสามสี่รอบแล้วทำไมจิตใจจะไม่อำมหิตเบรกเถอะป่ะเดี๋ยวกลับมา โอ้ วันหลังน่าจะเล่าเรื่องเดียวยาว

ดูว่าเราเห็นใบเฟิร์งแต่สิ่งเล็กที่เรียกว่ารักเนาะ

เขายี่สิบเก้าแล้วเนอะโอ้จริงสวยสวยมาก

แซ่บขึ้นแซ่บขึ้นแซ่บขึ้นเป็นผู้หญิงที่แซ่บจริง

สำหรับใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ยตอนนี้งานนางเจ็ดวันเต็มจริง
โฆษณาพรีเซนเตอร์ในอันดับต้นของประเทศไทยเลย อ่าถูก

ทำเอาแฟนฮือฮายกใหญ่หลังที่เจ้าตัวโพสต์ภาพลุคสุดแซ่บ

อื้อหือ

โหรูปนี้โหสุดน้องใบเฟิร์นเอ้ยนะฮะ
ยิ่งโตยิ่งสวยอะ ยิ่งโตยิ่ง
ไม่หรอกเราเห็นนางตั้งแต่เด็กกันด้วยแหละใช่ไหมล่ะ

นะฮะมาที่อีกหนึ่งสาวกันบ้าง

น้องยาย่านะครับผม

ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยราคาอัพขึ้นสูงขึ้น
ล่าสุดครับวงการผลไม้ฮะ
ตามหาสิ่งนี้เตรียมขึ้นราคาโลด
ย้อนกลับไปหลายเดือนก่อนนะครับ

ล่าสุดก็เรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งเมื่อเธอแชร์ภาพสวยๆคู่กับต้นกระท้อนต้นใหญ่
แคปชั่นว่าอยากทานกระท้อนทรงเครื่องรบกวนฝากร้านหน่อยนะคะ
งานนี้หลายคนแห่ฝากร้านกันรัวนี่มาแล้วนะฮะ
อยากกินตอนนี้มันมีอยู่ใช่ไหมหน้ากระท้อนตอนนี้

ไม่ใช่เยาวราชร้านเยาวราชตรงใกล้ที่แบบเคยไปกินไหมที่เป็นสุกี้กระทะร้อนอะอะไรพรละไหมป่ะ
ที่คนไปต่อคิวกินเยอะพอละไมกรอบอะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กรอบกัญชัย
จำได้เคยไปกินกับมดดำ ใช่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยทาโร่กรอบหอยทอดอะไรกรอบตรงซอยนั่นน่ะข้างหน้าจะมีร้านกระท้อนอะ อุ้ยอร่อยมาก

วุ้นมะพร้าว ของพี่เชาหม้อแกงนะฮะครับผม เออครบแล้ว
ลงทุนมุดน้ำรายงานข่าวคนแห่ชมเป็นแสนเขาว่างั้นนะครับ
อยากให้พี่หนุ่มลองไปรายงานแบบนี้บ้าง

ลองมาดูอุ้ยโอ้โห อยากพี่หนุ่มไปรายงานแบบนี้บ้าง นั่นหมาอยู่บนเรือ ขณะนี้ฉันกำลังยืนรายงานสดอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่นะคะ เนื่องจากฝนตกจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะ
ที่พัดกระหน่ำทำให้ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลากว่าสองวัน
และก่อนหน้านั้นก็เป็นฤดูฝนทำให้ฝนตกเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ทำให้ปริมาณแม่น้ำในลำคลองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีน้ำที่ไหลมาสมทบจากอำเภอโคกสำโรงอีกด้วย
ทำให้น้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ นี่ค่ะน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ
ประชาชนในพื้นที่นะคะสัญจรโดยการใช้เรือเป็นหลักนะคะ
เพราะว่าไม่สามารถให้รถใหญ่ผ่านได้เลยเดิมทีแล้วรถไถ
จะเป็นพาหนะที่ใช้ในการสัญจร แต่ณตอนนี้ รถไถไม่สามารถสัญจรได้แล้วจะ เป็นเรือหมาดูหมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดิฉันรันชิดาสุโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ หมายังเศร้า เออ น้อง เหมือน

น้องเก่งนะลูกนี่น้องเก่งนะ
คล่องนะเป็นนักเป็นแบบว่าผู้สื่อข่าวเรียกว่าลงพื้นที่ได้
แต่เขาบอกว่าทุกน้ำท่วมจะต้องมีแบบว่าผู้สื่อข่าวที่แบบจะชนะใจคนอะหนึ่งคน
ปีนี้ยังไม่เห็นเนาะปีนี้จะเป็นใครลุ้น

ปีนี้ดูซิว่าน้ำท่วมจะมีใครไปรายงานแบบแปลก

เข้ารอบแล้วหนึ่งนะฮะอ่าครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงนะ

พิยดาวนี่หนูเห็นพี่หนุ่มเล่าในรายการอยู่ โอ้โหตกใจ โอ้โห ไม่ตอนแรกจะอัปเดตแต่เหมือนว่าวันนี้เขานอนในคุกไงไม่ได้